เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องหัวร้อนของคนขับรถเหมือนกัน
จริงคนถ่ายเนี่ยเขาต้องการจะเอาคลิปนี้ไปโพสต์
เพื่อประจานอีกฝั่งหนึ่งว่าขับรถไม่ดี
แต่กระแสมันตีกลับมาเพราะว่าคนถ่ายเนี่ย
มีพฤติกรรมที่ยั่วยูให้ฝ่ายตรงข้ามยิงเข้ามา
ซึ่งในรถของตนเองนั้นมีทั้งเมียมีทั้งลูก
นะฮะคุณผู้ชมไปดูคลิปนี้ก่อน

คือเขาพูดแบบนี้นะคือเมียของคนถ่ายคลิปเตือนสามี
ขับดีดีอย่าทำแบบนี้ไอ้ฝ่ายสามีก็บอกปล่อยกู
คือจะเอาเรื่องคนนั้นจะเอาเรื่อง
คือเนี่ยมันก็กลายเป็นเรื่องที่ไม่จบคุณผู้ชม
คือในคลิปนี้มันเป็นการโต้เถียงกันระหว่างที่คนขับรถสองคน
คือคนโพสต์เนี่ยเป็นฝั่งคนถ่ายคลิปนะฮะซึ่งเจ้าตัวไปโพสต์เองในช่วงค่ำของวันที่หกกุมภาพันธ์
แล้วข้อความเนี่ยต้องการตามหาฝั่งตรงข้ามคือคู่กรณี
แล้วบอกทั้งรถทั้งยี่ห้อทั้งทะเบียนรวมทั้งบอกได้ว่า
ในรถของตัวเขาเองมีลูกกับเมียมาด้วย
อธิบายให้คุณผู้ชมฟังแบบนี้เสียงที่คุณผู้ชมได้ยินเป็นการโต้เถียงกันเนี่ยนะฮะ
ฝั่งคนถ่ายคลิปพูดว่าโชว์ปืนทำไม
อีกฝั่งหนึ่งก็สวนกลับมาบอกว่าเอ้าการด่าคนไม่ถูกต้อง
คนมันผิดได้บอกเตือนกันได้คุณมีสิทธิ์ด่าผมเหรอ
ฝ่ายคนที่ถ่ายก็พูดไปว่าก็ด่าแค่นี้ต้องเอาปืนมาโชว์ด้วยเหรอ

ซึ่งในรถฝั่งคนถ่ายคลิปอย่างที่ผมบอกคุณผู้ชม

แล้วก็มีเสียงผู้หญิงขึ้นมาขับดี
เด็กมีเขามีปืนอย่าทำแบบนี้
คือทำอะไรคือเอาง่ายว่าทำอะไรคิดถึงลูกที่นั่งอยู่ในรถหน่อย
แต่ฝ่ายสามีที่เป็นคนขับบอกปล่อยอย่ามายุ่ง
แล้วก็ยังท้าให้ฝ่ายตรงข้ามมายิงด้วยนะครับ
แล้วก็ลงจากรถไปก่อนสักพักหนึ่งกลับขึ้นมาใหม่
แล้วก็มีภรรยาคอยปรามว่าลูกอยู่ในรถลูกตกใจ
ถ้าจะเอาเรื่องไปแจ้งความอย่าทำแบบนี้
แต่เจ้าตัวคือฝ่ายสามีก็ยังไม่หยุดนะคนถ่ายคลิปเนี่ย
ลงไปจากรถไปหาคู่กรณีอีกครั้งหนึ่ง
แต่ว่าคู่กรณีขับรถไปแล้วครับ
ก่อนที่คนถ่ายคลิปจะนำคลิปนี้ไปโพสต์ในเฟซบุ๊ก

แต่ว่ามันไม่ใช่แบบนั้นนะฮะ
ซึ่งกระแสสังคมมันกลับตีกับ
แล้วไม่เห็นด้วยกับเจ้าของคลิปที่เป็นคนโพสต์
หลังจากคลิปนี้ถูกแชร์ถูกโพสต์ไป
โอ้โหชาวสังคมออนไลน์

โชคดีแค่ไหนแล้วที่เขาไม่ถูกคู่กรณียิงสวนกลับมา

คือลองนึกสภาพถ้ายิงสวนกลับมาโดนตัวเขาเป็นอะไรไป

แล้วจะทำยังไง จะทำยังไงบ้างก็บอกว่าถ้าคุณรักลูกเมียจริงไม่น่าทำแบบนี้เลย
ไม่ควรจะไปยั่วยุบันดาลโทษะให้เกิดอารมณ์แบบนี้เพราะคนเราเนี่ย
เวลาโมโหขึ้นมาเนี่ยมันขาดสติไม่ยับยั้งชั่งใจ
ยิงขึ้นมาโดนลูกโดนเมียจะทำอย่างไรนะอย่าใช้อารมณ์เหนือสติ
ซึ่งล่าสุดผู้โพสต์ลบคลิปไปแล้ว
คือมีคอมเมนต์หนึ่งเขียนบอกไว้เลยบอกว่าจะทำอะไรหันกลับมามองหน้าลูกสักนิดนึง
แล้วถามเขาด้วยว่าเขายังอยากมีพ่อต่อไปไหม
จริงแบบนี้ถ้ามันเกิดเรื่องเกิดราวเป็นคดีความขึ้นมาจริงคุณก็จะโดนสมัครใจร่วมทะเลาะวิวาท